ตอนนี้เนี่ยคือหลายคนเริ่มกังวลแล้ว

อ่าตั้งรับกับมันสู้กับมัน
มองว่ามันเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ต่อไปจะเป็นโรคประจำถิ่น

เพราะว่าล่าสุดค่ะ นักแสวงบุญเดินทางกลับมาจากซาอุดิอาระเบียนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน เอาเฉพาะ
รีนะคะเป็นคนนนทบุรียี่สิบเอ็ดคนแล้วในยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยไปตรวจพบว่านำเข้าโควิดมาด้วยสิบสี่คนหกในสิบสี่คือสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ

เรื่องนี้ข้อมูลนี้เปิดเผยมาจากคุณอภิชัยอร่ามศรีนะคะ
เป็นรองผู้ว่าจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ท่านบอกว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเอาสแกนเฉพาะจังหวัดนนทบุรีนะ
จังหวัดนนทบุรีเนี่ยมี ยี่สิบเอ็ด คนที่เดินทางกลับมาจากประเทศซาอุดีอาระเบีย
เดินทางกลับมาจากการแสวงบุญ
ผลการตรวจคัดกรองที่สนามบิน
ไปพบว่าคนที่เข้ามาแล้วเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
คน หก คนค่ะขออภัย

แล้วแปดคนไปรับเชื้อเดลต้ามา
ส่วนที่เหลือเจ็ดรายไปตรวจตอนที่สนามบินไม่พบเชื้อ
เพราะฉะนั้นเจ็ดคนก็เลยถูกส่งตัวกลับไปที่ตำบลท่าอิดที่นนทบุรี
แต่พอไปตรวจซ้ำในวันที่สิบหกธันวาคมแปลว่า

คนที่เดิมไม่ติดไปพบว่าติดเชื้อเพิ่มอีกสองราย
ตอนนี้ยังไม่ทราบสายพันธุ์ที่แน่ชัด
ก็เลยมีการส่งตัวเข้าไปรักษาที่โฮสเทลที่ในพื้นที่
ส่วนห้ารายก็เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

เพราะฉะนั้นสรุปเบ็ดเสร็จแล้ว
ชาวจังหวัดนนทบุรี ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ
ติดเชื้อโควิดทั้งหมดสิบหกคน
เป็นสายพันธุโอมิครอนหกคนด้วยกันค่ะ
คุณปรีดาเชื้อผู้ดีนะคะเป็นอดีตนายก

บอกว่าสำหรับผู้ติดเชื้อหลายคน
ตอนนี้เริ่มมีอาการตั้งแต่อยู่ประเทศสาวดีอาราเบียแล้วนะ

อาการคือตัวร้อนไข้ขึ้นไข้ขึ้นสูงด้วย
ในจำนวนนี้มีหลานชาย คุณปรีดาติดด้วยหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฝ้าระวังกันแบบเข้มงวดนะคะ
ส่วนที่ปัตตานีปัตตานีก็เหมือนกันค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีนะคะคุณหมออนุรักษ์สารภาพบอกว่า
แถลงยืนยันบอกว่ามีผู้ติดเชื้อโอมิครอนหนึ่งราย
เป็นคณะแสวงบุญกลับมาจากประเทศสาวดีอาราเบีย
ที่ลงเครื่องที่ภูเก็ตในโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์
ไปพบผู้ติดเชื้อในห้ารายหนึ่งในห้า

ส่วนอีกสี่รายเป็นสายพันธุเดลต้า
เพราะฉะนั้น ทั้งห้าคนนะคะที่ติดเชื้อมาจากคณะแสวงบุญ
ก็จะต้องถูกดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
นี่ภาพรวมนะคะสำหรับโอมิครอนที่เจอในบ้านเราค่ะ
พอสถานการณ์มันเดินมาแบบนี้
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

หมายถึงวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มสาม
คือท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการมาด้วย
เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนทุกวันทุกวันทุกวัน
โอมิครอนของเรายังดีอยู่
แล้วก็เชื่อว่าไอ้วัคซีนเนี่ย
ถ้าป่วยจะป่วยจะเป็นถ้าจะหนักเนี่ยมันจะไม่หนัก
ท่านมั่นใจนะครับในระบบการคัดกรอง
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะฮะ
หลังจากพบผู้ป่วยที่กลับมาจากการแสวงบุญที่ประเทศซาอุดีอาราเบีย
เชื่อว่าวัคซีนจะสามารถเข้าไป
คือลดลดการทำลายปอดได้
มันน่าจะทำงานตรงนี้ได้คุณอนุทินเชื่อแบบนั้น
แล้วก็ลดอาการป่วยหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตได้
ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงสาธารณสุข
เร่งฉีดวัคซีนเข็มสามให้กับประชาชนให้เร็วกว่านี้

ซึ่งขณะนี้นะครับฉีดได้เกือบ ห้า ล้านโดสแล้วสำหรับเข็ม สาม

แล้วท่านบอกว่าในภาพรวมในภาพรวมการฉีดวัคซีนเขาถัว
ทำไมผมต้องใช้คำว่าถัวเดี๋ยวเราไปดูแอปหมอพร้อมกัน
เขาบอกถั่วเกินร้อยล้านโดสแล้วครับพี่ต้นพี่ปุ้ย
แล้วก็บอกว่าน่าจะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง

แล้วก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วย
เอาล่ะที่ผมบอกว่าถั่วเพราะว่าเราไปดูแอปหมอพร้อมกันหน่อย
นะฮะคือในแอปเนี่ยตัวเลขยืนยันมันยังไม่ครบ
มันยังไม่ครบร้อยล้านโดสแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ภาพรวมฉีดไปได้ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดสนะครับ
เข็มแรก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เข็มสอง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เข็มสาม สามหมื่นสามพันสี่สิบหก รายนะครับ
แล้วก็เข็มที่สี่นั้น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ที่ผมบอกว่าไอ้ตัวเลขยืนยันมันจะไม่ครบร้อยล้านโดส
แล้วมันอยู่ที่เท่าไหร่อะนะนี่ฮะเก้าสิบเก้าล้าน
แปดแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดส อีกนิดเดียวเองอะ
นั่นคือขาดอีกพี่ต้น หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก โดส
ก็จะครบร้อยล้านวันนี้ได้

ฉลองแต่ว่ารักษาระยะห่างไหมล่ะ

ให้ตัวเลขยิ่งไปมากกว่านี้แล้วกันนะฮะ
เหลืออีกสิบสองวันตามเป้าหมายลุงตู่ร้อยล้านโดสนะครับ